ไซต์ชื่อดังรายงานว่ามีแม่ม่ายป้ายแดงเกิดขึ้นแล้ว

พาลูกไปที่กองถ่าย

ชีบอกว่าชีบอกว่าสามีไม่ให้พาไปที่กองถ่าย

ไม่รู้ชีหมดความอดทนก็เลยแยกบ้านออกมา

เพราะว่ามาอยู่คอนโดแล้วก็ใกล้ที่ทำงาน

แพทย์นับประพาเหรอไม่ใช่
เขาไม่มีสามีให้มา

ลูกสิแล้วต้องเป็นลูกชายด้วยเพราะว่าไม่อยากให้เป็นเก้ง

พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยลูกอยู่เมืองนอกไม่ใช่เหรอ ใครอะ ลูกโตแล้ว เขาบอกว่ายา

จุ้ยด้วยงานเข้ามาแบบรัว

เลี้ยงเดี่ยวมือใหม่ อ้าว อันนี้ก็ไม่รู้ละ แม่
เลี้ยงเดี่ยวมือใหม่ โอ้ยบ้าอย่างตัว ลูกผู้ชายก็ไอ้แพทเหรอ

มีใครไขปริศนาออกเลย หมูไง
พี่ค่ะ ใครหมูไหน โอ้ย ใครวะ หมูพิมพ์ปากกา
พึ่งพาอาศัยกันไม่ได้ ไม่ได้เลย

ช่เพราะว่าลูกมันยังอ่อนมาก
ใช่พิธีกร อันนี้เป็นพิธีกร เออ ไม่ใช่ละครด้วย อ๋ออ๋อลูกสาวฉันเหรอ ใครชม
พู่เหรอเออชมพู่ลูกเด็กไป

ช่างจ้อก็ต้องพูดเก่งลายหนึ่ง

ที่ทำหลายรายการด้วย ไม่ใช่
จะรู้ไหมอะ

ทอะ ตัวเองพูดออกเลย

ที่พักมาก

นี้ย้ายมาเช่าคอนโดหรูหลาอยู่
อนละหลายหมื่นก็ยอม

ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวก่อนน้องคนนั้นน่ะที่

เพิ่งคลอดลูกเพิ่งคลอดลูก

มีลูก ไม่แอบดูโทรศัพท์อะไรฉันน่ะ

คุณไอ้ม้า มีเวลาหน่อยเอาคุณหมอฤทธิ์หน่อย โอ้โหช่วยไปดูหมอฤทธิ์หน่อยได้ไหมช่วย

ทำไมฉันลูกเยอะมากช่วยไปดูหมอฤทธิ์ลูกชายฉันหน่อยไหม
ตอนนี้เป็นยังไงไปดูใกล้กันหนึ่ง
นี้เลยโอ้แม่คุณแม่เจ้าโอ้หมาย สิบสองแผก

ที่ไหนไป up and down อะ

ตอนเรียนแพทย์ใหม่ผอมโกงโก้เลยไปเจอที่ขอนแก่น ตอนนั้นเรียน

ไหมนี่เอาภาพลงในอินสตาแกรม
นะฉันก็เพิ่งเห็นไปเมื่อสองสามวันนี้ใช่ ไอเซเว่นวันเดอร์

ยังไงล่ะคะอันนี้ก็ต้องถ้าเช็คเล็ต
ติ้งนี่ต้องขอบอกว่ามาแน่นเลยนะ

ไปนิดนึงนะ แต่มันก็แต่มัน

ทีเดียวโอเค พูดถึงวันนี้เราอ่านข่าว
ว่าพวกคนฮะเป็นคน
ที่ชอบลองของลองของอะไรอย่างนี้
นี้ขอให้ดูมูไนท์คืนนี้ฮะ ชี มีอะไรฮะ
ตเกือบตาย ลูกตายเมียก็

เนี่ยไปลองของ

เหนียวสุด ป้องกันดีสุด ก็ไม่รู้จะรอ
กับใครก็เลยลองกับตัวเอง แล้ว
ชีวิตแทบพังคุณดาบ

ไม่เข้าเขาทดสอบมาหมดเอา

ปืนเนี่ยยิงตัวเองเลยนะว่าเข้า

ที่สุดเนี่ยลองไปลองมาครอบครัว

เมียก็ทิ้งถึงกับทำให้ตาสว่าง
เฮ้ย ชีวิตตัวเองมันได้ของ

พระที่ยิงไม่เข้า จริงๆมีไหม มี อย่าไปลองดี

แต่อย่าลองดีนะ แต่อย่าไปลอง

เลยเขาบอกทุกวันนี้ถ้าสมมุติจะย้อนกลับไป เขาไม่ทำหรอกแต่วันนั้นด้วยด้วยอาชีพของเขาที่จะ

จับผู้ร้าย มันจะต้องโดนยิงเมื่อไหร่ไม่รู้เขาก็เลยคิดอย่างนั้น
วันนี้สี่ทุ่มสิบนาที
กับเราสองคนคุณหนุ่มกัญชัยมาด้วย

สิบสาม หมูป่าพอดีเลยสมน้ำ

แล้วพรุ่งนี้เราไม่มีรายการข่าวใส่ไข่นะคะ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ